เพราะว่าสนุกสนานอยู่แล้วเรื่องขอโชคขอลาบไปแล้วมันก็จะมีความสุขอะเนาะ

เริ่มต้นกันที่จังหวัดนครปฐมเลยค่ะคุณผู้ชม
เรื่องราวขอโชคขอลาบเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนด้วย

ก็เลยต้องเสริมสิริมงคลกันไปแบบนี้นะคะที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรีคณะสิงโตมังกรทองค่ะ
จากอำเภอสามพรานเขาจัดมังกรทองใหญ่ยาวสามสิบเมตรมาแห่ต่อหน้าหลวงพ่อสมหวัง
ในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล

ฉาบเสียงกลองนี่โอ้ยชิงฉาบดังสนั่นวันไหวกันไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
จากนั้นก็นี่แหละค่ะแห่มังกรคุณชนะดูไว้เผื่อพรุ่งนี้ต้องทำ
ดูไว้จากนั้นมีการแห่มังกรทองเอาไปถวายที่ศาลต้นโพใหญ่
ที่มีหลักกิโลใหญ่นะคะแล้วก็จบการแสดงด้วยการจุดประทัดโปะปะป้องปัง
นะคะแล้วหลังจากที่จุดประทัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะมังกรทองก็จะคาบหางประทัดวนรอบลานหลวงพ่อสมหวัง
นี่ นี่แบบนี้แล้วก็มีคนไปถ่ายรูปกันแบบนี้แหละ ถ่ายรูปมังกรแหละดูออก
ก็ใช่ถ่ายรูปกับเด็กด้วยเด็กก็ชอบไงถ่ายรูปกับมังกร
เป็นธรรมดานะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของว่าการเสริมสิริมงคลในช่วงตรุษจีน
กรกตะแบกนะครับที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง คือที่นี่นะครับเขาบอกว่าถูกลัก
ถูกรอบเผาเฮ้ยเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูกรอบเผาเมื่อเช้าวันที่หกกุมภาพันธ์นะ
แต่ยังโชคดีฮะที่ดับไฟได้ทัน
ชาวบ้านในพื้นที่ก็บูรณะซ่อมแซมสารนะ
ให้กลับมาดีเหมือนเดิมแหมคนเผานี่ช่างมือบอลจริงเลย
ช่วงของการซ่อมแซมนี่ก็ยังต้องรอให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมอยู่ก่อนนะเนาะ
แล้วก็มีพิธีอันเชิญรูปหล่อองค์ใหม่มาไว้เนี่ยที่เนี่ย
เมื่อสักวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้นี่แหละที่ผ่านมานะฮะ
แล้วก็มีป้ายติดเอาไว้ก่อนนะคุณผู้ชมนะ

โอ้โหใจร้อนอะคุณน่ะ
คุณจะเล่าให้ฟังแบบนี้เขามีป้ายเอาไว้
อย่าเพิ่งไปไหว้อย่าเพิ่งเข้าไปเลย

แต่คนมีจิตศรัทธาแหมมันห้ามกันไม่ได้นะ

เขาปีนบันไดขึ้นมาไหว้ขอพรเลยครับ
ก็คนอยากจะไหว้อยากจะขอพรก็ให้โอกาสเขาหน่อย

ที่นี่แห่งด้วยโอ้โหดูสิครับ
ก็มากันเยอะแหละเรื่องของการขอโชคขอลาบ

คำชโนธค่ะวังนาคินอำเภอบ้านดุงอุดรธานี
ตอนนี้เตรียมเปิดให้ประชาชนมาสักการะ
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา

หลังจากที่ปิดไม่ให้มีใครเข้าไป

ก็ใครอยากไปก็เตรียมพร้อมเตรียมตัวตัวเองให้ดี
ปฏิบัติตามข้อบังคับข้อกำหนดของเขาอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ